ก็มีคำสั่งเป็นคำสั่งด่วนที่สุดนะคะ
ถึงหน่วยงานในสังกัดโดยบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามีเหตุอุกชะกัน

ให้รีบรายงานให้กับทางด้านรองนายกรัฐมนตรี
กำกับดูแลทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับรายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนั่นเอง

ให้รายงานเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญ

เพื่อให้การปฏิบัติงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ดูคำสั่งมีอะไรบ้างหนึ่งก็

คือเหตุที่เกี่ยวกับพระบรมวงศานุวงศ์
เหตุที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ

กันสะเทือนขวัญซึ่งเป็นคดีที่สื่อมวลชนรวมถึงประชาชนเนี่ยนะคะให้ความสนใจ
ความผิดที่เกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักร
และความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย
รวมถึงความผิดคดีอาญาตามประกาศหรือคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ข้อที่สี่
การเดินขบวนการชุมนุมการนัดประท้วงการหยุดงานในพื้นที่ต่าง

นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็คือเหตุสำคัญเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ
รวมถึงอาชญากรรมที่กระทบต่อนักท่องเที่ยว
หก ก็คือเหตุอื่นๆที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะคะต้องรายงานให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้รับทราบ
โดยผ่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวและ
ให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัด
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่าให้เกิดข้อบกพร่องขึ้นได้
อันนี้นี่คือเป็นคำสั่งด่วนล่าสุดจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ครับ